รถกู้ภัยเขาดึงเบรกมือแล้ว
เบรกก็ดึง ชนตึ้งได้ไงเออ

ซึ่งด้านหลังรถเก่งที่ล้อมันจะมีตัวขั้นเป็นปูนอยู่

นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูข่าวนี้นะ

คิดว่ามันจะเป็นอะไรได้บ้าง
จังหวะชนคนจะหยุดใช่ไหม ไม่มี แรงไปอีก ไปอีกดันจนรถเก๋งล้อตะเลิด อะไม่ หยุด ใช่
จากไอ้ตัวที่กั้นเป็นปูนลงไปอีกอะ
คุณถ้าเกิดว่าข้างหลังรถเก๋งหลังล้อรถเก๋งมันมีที่กั้นอยู่มันก็น่าจะหยุดแล้วไง

เออแต่เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูสภาพนะ
ว่าสุดท้ายเนี่ยมันไปจบลงที่ยังไง

คือเข้าไปตรงแบบพงหญ้าเนี่ยตรงนี้

คุณดูใช่ไหมว่าตรงท้ายรถเก่งเนี่ยมันจะมีไอ้เสาปูนที่เขาทำเป็นตัวขั้นเนี่ยนะ

ที่ที่รถกู้ภัยเขามาหยุดเพราะมันมีตัวค่านี่แหละ

คือตอนแรกถ้าไม่บอกว่าในรถยังมีคนหรือเปล่า
มันประหนึ่งว่าเหมือนมีคนขับแล้วพยายามดันไป

คือก็มีคนที่แบบดูแล้วก็ตั้งข้อสังเกต

บางคนก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบลี้ลับหรือเปล่า
แต่จริงเรื่องนี้ทางวิทยาศาสตร์มันก็ต้องพิสูจน์ได้

ซอยมังกรนาคดีที่สมุทรปราการครับ
รถตู้คันนี้เป็นของร่วมกระตันยูครับ

ให้ทะเบียนก่อนแล้วกันเผื่อคุณผู้ชมจะชอบ

จริงแล้วรถคันนี้ไปจอดอยู่ในซองปกติ
แต่จู่ค่อยเคลื่อนตัวไปข้างหน้า
ทะเบียนกไก่จจานหกหกแปดเจ็ดนะครับ
เป็นทะเบียนยาลาแล้วจอดอยู่ในช่องจอด
แล้วก็จนโดนรถกู้ภัยดันตะเลิศ
ข้ามเสาปูนกั้นล้อไปอยู่ในพงหญ้าครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าตั้มแซ่บเนี่ยนะฮะ
เขาเอามาโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความบอกว่า
รถไม่มีคนขับรถใส่เบรกมือ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ครับ
ไปถามไปถามคุณภาคภูมิ
เขาบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนเอารถคันนี้
ไปจอดสแตนบายเพื่อรอออกไปปฏิบัติหน้าที่
ก่อนจะเข้าบ้านตอนตีหนึ่ง

เนื่องจากว่าน้องที่เข้าเวร
เขาบอกว่าเขาลืมแก้วน้ำไว้ในรถกลัวว่าเดี๋ยวแก้วน้ำมันจะหกหรือเปล่า
พอมาถึงเอ้ารถหายไปไหนทำไมมันเจอแต่ที่ว่างเปล่า

ตอนนั้นคิดว่าเอ๊ะใครจะมาขโมยเหรอหรือยังไง
แต่พอหันมองไปอีกฝั่งหนึ่งอ้าวนี่ไง
มาชนอยู่ตรงนี้แล้วแบบทะลุพงหญ้าไป

อย่างที่พี่ภาคภูมิเขาบอกนะรถใส่เกียร์

เออแล้วยืนยันนะไม่มีคนขับนะ

พอไปถึงโรงจอดรถปุ๊บ ดูเข้าไปในที่ที่ห้องที่จอดรถ
รถเราหายไปไหนก็ตกใจแล้วรถเราหายไปไหน
ก็ไขเข้าไปดูแต่ว่ามีคนมีคนมุงดูอยู่ประมาณสองสามคน
ปรากฏว่ารถเราเนี่ยไหลจากจุดจอดเรา
ตก ทะลุลงไปที่จากจากจุดจอดนะครับ
ทะลุที่กั้นลงไปที่พื้นที่บ้านของโรงจอดรถ
เราก็มานั่งคิดกันว่าเฮ้ยทำไมทำไมรถมันถึงไปได้ขนาดนั้น
รถเราจอดผมดึงเบรกมือใส่เกียร์
รถไม่ได้สตาร์ทผมตัดระบบไฟ
ไม่น่าที่จะไปได้ ก็ยังงง
แล้วก็ยังเป็นยังเป็นคำถามกันอยู่ว่ารถมันไปได้ยังไง

แล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนก็ยังงงและมีคำถามในใจ
ใครมีคำตอบเรื่องนี้ช่วยบอกมาหน่อยก็ได้
นี่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตว่าเขาดึงเบรกมือสุดหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าดึงเบรกมือจริงแล้วดึงไม่สุดก็ไหลได้
แล้วบางคนก็บอกว่าอ้าวผีขับแน่นอน
มีคุณผู้ชมมาบอกว่าเปลี่ยนผ้าเบรกหรือว่าสายเบรกครับผีจะกลัว
อันนี้ก็หลักการตามตามหลักของรถของวิทยาศาสตร์นะเนอะนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วเจ้าของรถเก่งเขาก็งงนะเขาก็มาดูภาพเหมือนกัน

ในส่วนของรถเก๋งเอาเข้าอู่ไปแล้วในฝั่งของรถกู้ภัยก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้นะครับ
ส่วนที่มาของรถตู้เราอยากรู้ว่ารถคันนี้ที่มาที่ไปอย่างไร
พี่ภาคภูมิบอกว่าเขาซื้อมา
ซื้อมาจากน้องที่อยู่ที่พยาวได้ปีกว่าแล้ว
เดิมเนี่ยรถคันนี้เป็นรถของโรงพยาบาลมาก่อน
แล้วซื้อมาดัดแปลงเป็นรถของร่วมกับตันยู
ก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันก็ปีหนึ่งนะฮะ
สิ่งลี้ลับไม่ทราบหรอกถ้ามีจริงก็ขอให้ช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยแล้วกัน
เพราะว่ารถคันนี้ต้องช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนเจ็บคนตาย
หลังจากนี้ก็ยังใช้งานและจะไม่ขาย

กลัวเหมือนกันเดี๋ยวคงต้องรอทำมงทำบุญก่อนดีไหม

ถามไปยังคนที่ดูแลสถานที่ให้จอดรถคันนี้เขาบอกว่า

มันควรจะไม่ขยับใช่ไหมแต่ทำไมรถถึงเคลื่อนทั้งทั้งที่ไม่มี
คนขับนะฮะก็เลยไปถามช่างไปถามช่างซ่อมรถเขาบอกว่า
บางทีเนี่ยไดสตาร์ทมันอาจจะเกิดการช็อตก็ได้ นะฮะแต่
เครื่องเนี่ยมันไม่ติดแต่มันพอมันช็อตมันช็อตช็อตหยุดหยุด
ช็อตหยุดหยุดทำให้รถที่เข้าเกียร์หนึ่งไว้เนี่ยมันอาจจะ
มีแรงดันแล้วก็ทำให้รถเนี่ยขยับไปข้างหน้านะฮะส่วนรถ
หรือเปล่านะฮะในภาพจะเห็นว่ามันมีแนวปูนกั้นอยู่ข้างหลัง
บออกจากแรงขยับออกจากตัวปูนกั้นแล้วก็ถอยหลังไปอยู่ในพงหญ้า
อาจจะเสียหายทั้งสองฝ่ายเล็กน้อย
แต่ถ้าเกิดมองในมุมความเชื่อคนก็เชื่อว่าเรื่องของวิญญาณ
เรื่องของผีเรื่องของอะไรหรือเปล่า
แต่มองในวิทยาศาสตร์มันก็คิดไปเรื่องความขัดข้องของรถก็ได้
เจ้าของรถตู้บอกว่าไม่เคยรับคนตายนะรถคันนี้ย้ำ
แต่ตอนเป็นรถพยาบาลไม่ทราบแต่ตอนเป็นรถกู้ภัยยังไม่เคยรับคนตาย
รับแต่คนเจ็บนะฮะทีนี้เรื่องของ เรื่องเล่า เจ้าที่แรงหรือเปล่าตรงนี้
เพราะหลายคนเคยไปเช่าที่ตรงนี้ทำธุรกิจแล้ว
มักจะฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวมาบอกเลขใบ้เลขเป็นประจำ
อย่างคนงานที่มาทำงานก่อสร้างพอมาถึงเขาบอกว่าเขาเคยจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง
งวดถัดไปถูกไปหลายหมื่นเหมือนกันแต่อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้แยกละกัน
ใครคิดว่าเป็นเรื่องของความเชื่อสิ่งลี้ลับวิญญาณอะไรก็ว่ากันไป
คิดว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ขัดข้องเรื่องของรถก็ว่ากันไป
แยกแบบนี้ละกันแต่เอามาให้ดูกันเป็นเรื่องที่ยังหาคำตอบไม่ได้
ถามคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้หมอปลาต้องเข้าหรือว่าอาจารย์ออสต้องเข้า
บอกมาหน่อยค่ะเดี๋ยวจะได้ติดต่อนะจะได้ถามเพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกัน